เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องพักแห่งหนึ่งที่แฟลต์ย่านร่มเกล้านะครับ
แม่นะครับมีลูกสาวสองคนลูกสาวสองคนเนี่ยตั้งแต่เด็กเขาก็มีเรื่องมีราวกันอยู่
แยกย้ายกันไปตอนโตแล้วอยู่ดีเมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
พี่สาวนะที่มีลูกเล็กสองคนก็มาขออยู่กับแม่ที่แฟลต
แล้วน้องสาวที่เคยมีเรื่องกันตั้งแต่เด็กเนี่ยก็มาขออยู่กับแม่เหมือนกัน
ใช่ทีนี้มาเจอกัน วันดีคืนดีมีอยู่คืนนึง
ไม่รู้น้องสาวเก็บความแค้นเอาไว้ในใจขนาดไหน
ไปเอาน้ำกรดมาสาดใส่พี่สาวกับหลานจนบาดเจ็บสาหัสสามคน
แล้วหลานนี่น่าสงสารมาก สิบขวบกับหกขวบ โอ้โห
สภาพบาดแผลนะ ใช่ค่ะ
ส่วนคนก่อเหตุหลบหนีไปนะฮะ เนี่ยฮะ ค่ะ หลานชายเนี่ยค่ะ
คุณหมอบอกตาอาจจะบอดอะ เนี่ยเห็นไหมเข้าเต็มเต็มอะนะ นี่ครับ
พี่สาวแล้วก็ลูกของพี่สาวสองคนโดนไปด้วยนะครับ
ผู้ชายกับผู้หญิงอายุแค่สิบกว่าขวบ
คนก่อเหตุเนี่ยอันนี้คือพี่สาวของของคนก่อเหตุนะ

เขาก็พยายามตามหาตัวกันอยู่ที่เกิดเหตุเนี่ยคือห้องพักที่แฟลต์ย่านร่มกล้าวนะครับ
เมื่อคืนนี้ ตำรวจตามไปเจอตัว ตามไปเจอว่าคนก่อเหตุ
หลบอยู่ที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งที่เมืองทองธานี ค่ะ
ตึกเนี้ยสูงสิบหกชั้นนี่ฮะ โอ้นี่กระโดดลงมา
อยู่ห้องพักชั้นสิบสี่ ตำรวจพยายามจะเข้าไปจับกลุ่มตัวควบคุมตัวกระโดดหนีลงมาเลยฮะ
เนี่ยฮะ ใช่ แต่ไปโดนผ้าใบ หนึ่งชั้นก่อนก่อนจะร่วงลงมากระแทกพื้น
ทีแรกใครเห็นก็โอ้โหได้ยินข่าวบอกสงสัยไม่รอดแน่ ค่ะ
ตายแน่โดดลงมาได้ยังไงสิบสี่ชั้น แต่โชคดีคือมาโดนผ้าใบกันศาสตร์ก่อน
นะฮะแล้วก็ร่วงลงมาที่พื้นแล้วเนี่ยน้องคนนี้เขาเป็นพนักงานของเซเว่น
ค่ะ เดินอยู่พอดีฮะโดนไปด้วยก็บาดเจ็บไปด้วย
ส่วนคนก่อเหตุที่สาดน้ำกรดใส่พี่สาวกับหลานเนี่ยบาดเจ็บสาหัส
แต่ตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับภาพที่ท่านเห็นเนี่ยคือ
สูงสิบหกชั้นกลางดึกคืนที่ผ่านมาฮะเธอโดดลงมาจากชั้นสิบสี่
ค่ะ ก็กันศาสตร์ผ้าใบเนี่ยโอ้โหนะก็ล่วงหล่นวุกลงมานะครับ
แล้วก็พนักงานหญิงร้านสะดวกซื้อคนหนึ่งเดินมาพอดี
ก็โดนไปด้วยก็บาดเจ็บไปด้วยนะครับ ส่วนตัวของคนก่อเหตุ
อาการบาดเจ็บเนี่ยคือมีบาดแผลบาดเจ็บที่ศีรษะแล้วก็ขาขวาหักนะฮะ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลชนรับประทานนะอาการสาหัสแต่ตอนนี้
ขีดอันตรายแล้วแต่ว่าที่หนักอยู่ก็คือเรื่องของรอยฟกช้ำบาดแผลตามร่างกาย
จังหวัดนนทบุรีเขาประสานกับสนร่มเกล้าเจ้าของท้องที่เกิดเหตุสาดน้ำกรดน่ะ
สืบทราบว่าคนก่อเหตุหนีมากบดานอยู่ที่คอนโดแห่งนี้
ก็ไปปิดล้อมที่ห้องนะครับเป็นห้องพักชั้นสิบสี่
พยายามที่จะเรียกแสดงตัวขอเข้าจับกลุ่มตัวนะครับ
แต่ว่าตอนที่เธอเปิดประตูออกมาเนี่ยเห็นว่าเป็นตำรวจ
ค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรเลยฮะตำรวจบอกว่าพอเห็นตำรวจเท่านั้นแหละ
วิ่งหนีออกไปตรงระเบียงด้านหลังแล้วก็กระโดดพุ่งลงไปเลยอะ
ต่อหน้าต่อตาตำรวจอะ สิบสี่ชั้นอะ โอ้โหเนี่ย ค่ะ
ตอนนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ อืมทีนี้ค่ะ
พออาการพ้นขีดอันตรายก็ต้องอายัดตัวแหละ ครับ
แล้วก็ดำเนินคดีต่อตามขั้นตอนของกฎหมาย นะคะ ใช่ฮะ
เหตุการณ์สาดน้ำกรดเกิดขึ้นตั้งแต่สามมีนาคมเจอเมื่อวาน
ทีนี้ค่ะเราก็เลยส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูลงพื้นที่ไปที่คอนโดมิเนียมเนี่ยค่ะ
ที่กระโดดลงมานะ ตึกสูงเลยนะคะ ไปคุยกับพลเมืองดีที่เข้าไปช่วยค่ะ
นางสาวรัชนีพรคันศรอายุสามสิบเก้าปีเป็นเจ้าของร้านขายผลไม้
บอกว่าช่วงเกิดเหตุก็คือเมื่อคืนประมาณทุ่มหนึ่งกำลังนั่งคุยอยู่กับลูกค้า
จู่ได้ยินเสียงดังโครม หันไปดูเห็นร่างของผู้ต้องหาคนนี้ค่ะ
ตกลงมาจากคอนโดแต่ยังไม่เสียชีวิตนะคะ
ตามตัวมีแผลถลอกขาด้านขวาหักผิดรูปยังมีสติ
ร้องขอความช่วยเหลือด้วยความที่เธอทำงานเวทระเบียนโรงพยาบาล
พอมีความรู้ด้านการประถมพยาบาลเบื้องต้น
ตั้งสติได้เข้าไปช่วยเหลือเคลียร์พื้นที่และเรียกกู้ภัย
พยายามจะสอบถามนะคะว่าตกลงมาได้ยังไง
ก็ตอบกลับมาว่าพี่หนูตกตึกเหรอ
เนี่ยผู้ต้องหาที่กระโดดลงมาถามว่าพี่หนูตกตึกเหรอ
เหมือนกับก็ไม่รู้ว่าตัวเองตกลงมาได้ยังไง
แล้วก็คือเราก็เห็นว่ามีคนตกลงมาก็เลยรีบวิ่งไปช่วยเขา
เพราะเห็นว่าเขายังหายใจอยู่ค่ะ

ถามเขาว่าเป็นยังไงเขาก็บอกว่าเขาเจ็บ

ก็คือแต่เรายังไม่ให้เขากระดุกกระดิกอะไรนะคะ
เพราะว่าคิดว่าเขาคงกระดูกหัก

เขาพูดว่าเขาถามเราว่าพี่พี่หนูตกตึกเหรอ

เราก็บอกเขาว่ายังไม่ให้เขาพูดอะไรมาก
เพราะว่ากลัวปอดเขาจะฉีกอะไรอย่างนี้
ไม่อยากให้เขาพูดก็คือมองดูอยู่ว่าเขายังหายใจ

แต่เขาก็จะร้องว่าเขาเจ็บเฉย ด้านพันตำรวจเอกพงจักรปรีชาการุณพงศ์ผู้กำกับการสภ.ปากเกร็ดก็ไปดูอาการของผู้ต้องหาที่กระโดดลงมาจากอาคารเนี่ยนะคะแล้วก็ไปสอบปากคำเบื้องต้นด้วยก็ได้ความว่าที่ตัดสินใจกระโดดลงมาจากคอนโดก็เพราะว่าจะฆ่าตัวตาย เพื่อหนี ครับ
ความผิดนี่ค่ะแต่ว่าตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว ขาด้านขวาหักตามตัวมีแผลถลอกเล็กน้อย มีแผลแค่นี้เองนะคะ แล้วก็ยังสื่อสารได้ตามปกตินะคะ อืม

แล้วก็จะต้องมีการดำเนินคดีข้อหาพยายามฆ่า

แต่ว่าตอนที่เกิดเหตุตั้งแต่สามมีนาคมนะครับที่
ย่านร่มกล้าวเนี่ยแฟลตที่เป็นห้องพักของแม่
โอ้โหผู้คนแถวนั้นบอกว่าพอผู้ต้องหาหลบหนีไปเนี่ย
หวั่นใจกันหวั่นใจกันที่ยังตามจับกลุ่มตัวไม่ได้
เพราะไม่รู้ว่าจะย้อนกลับมาก่อเหตุอะไรอีกหรือเปล่าใช่นะฮะ
แม้ว่าพี่สาวกับหลานสองคนจะเจ็บสาหัสจากการถูกสาดน้ำกรดนะครับ

คืนวันนั้นที่ก่อเหตุเนี่ยกลางดึกเลย
ค่ะเนี่ยฮะนี่คือผู้ก่อเหตุนะคะ
ก่อเหตุเสร็จก็เดินไปเดินมาก่อนนะฮะ
ก่อนจะเข้าไปก่อเหตุสาดน้ำกรดใส่พี่สาวกับหลานที่นอนหลับกันอยู่

ห้องก็มืดหมดอะสาดโคร่มไปแล้วก็เดินหนีไปเลย
ใช่ทีมข่าวของเราเคยไปไล่หาดูด้วย
ไปซื้อน้ำกรดที่ไหนร้านแถวนั้นมีไหมก็ไม่มี

วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปที่แฟลต์แห่งนี้อีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่ห้องพักของแม่ของคนก่อเหตุนะ
แล้วก็เป็นแม่ของผู้ที่บาดเจ็บด้วยนะครับ
สถานที่เกิดเหตุสาดน้ำกรดที่แฟลตร่มกล้าวที่ห้องก็ปิดเงียบเลยนะฮะวันนี้
ส่วนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของแฟลต์บอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเมื่อคืนวันที่สามมีนาคม
ครอบครัวนี้ก็ไม่มีใครกลับมาที่ห้องอีกเลยนะฮะแม่ก็ไม่ได้กลับมานะครับ
คือตัวพี่สาวกับหลานสองคนที่เจ็บสาหัสก็คงยังอยู่ที่โรงพยาบาลอะ
ว่าแม่อาจจะไปเฝ้าอยู่ก็ได้นะครับ แล้วเมื่อวันที่แปดมีนาคมนะครับ
มีเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีที่แม่เขาไปขอความช่วยเหลือนะฮะ
พร้อมกับตำรวจเข้ามาดูสถานที่เกิดเหตุแม่ของคนเจ็บก็มานะครับ
แต่ก็มาดูที่เกิดเหตุแล้วก็ไม่ได้มีใครกลับมาอีกนะครับ
ส่วนตัวของเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลอาคารแห่งนี้นะครับ บอกว่าก็ต้องคอยดูตลอดนะฮะว่าคนก่อเหตุจะย้อนกลับมาหรือไม่
เพราะหลังจากก่อเหตุแล้วหลบหนีไปก็ไม่พบว่ากลับมาที่นี่เหมือนกันนะฮะแต่ก็หวั่นกันอยู่
กลัวจะกลับมาก่อเหตุซ้ำจนกระทั่งเมื่อคืนนี้นี่แหละมีข่าวว่าคนก่อเหตุ
กระโดดตึกหนีตำรวจพยายามจะฆ่าตัวตาย
ไม่มาเลยค่ะไม่เคยเห็นเลยก็ตั้งแต่นั้นก็ไม่มีใครกลับมาเลย รวมทั้ง ผู้ก่อเหตุด้วยใช่ไหม ใช่ไม่มาเลยค่ะห้องก็ปิด ไว้ไม่มีคนมาค่ะ

ที่อยู่ห้องใกล้กันเลยนะครับบอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องบรรดาผู้เช่าห้องในตึกเดียวกันก็หวาดกลัวกันหมด
เพราะเกรงว่าคนก่อเหตุจะกลับมาล้างแค้นอะไรอีกหรือไม่
แต่พอทราบข่าวว่าตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวได้แล้ว
แล้วเจ้าตัวพยายามจะกระโดดตึกฆ่าตัวตายเนี่ยทุกคนก็โล่งใจ
คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็คงเป็นเวรกรรมที่ทำกันไว้
หากเป็นไปได้ก็อยากถามคนก่อเหตุอยู่เหมือนกันว่าทำไมถึงทำขนาดนั้น
เอาน้ำกรดไปสาดใส่พี่สาวกับหลานแท้ของตัวเองนะครับ
ขณะที่บรรดาเพื่อนที่อยู่ร่วมแฟลต์กันเนี่ยนะครับกับแม่ของคนก่อเหตุเนี่ย
แล้วก็ชาวบ้านในชุมชนเคหะเกรียงไกรร่มกล้า
ตอนนี้ได้รวบรวมเงินช่วยเหลือครอบครัวนี้นะครับ
เพราะเห็นว่าครอบครัวนี้เขาก็ลำบากนะฮะเขาก็หาเช้ากินค่ำนะครับ
ต้องมาขาดรายได้ในช่วงนี้เพราะว่าก็เจ็บสาหัสกันอยู่หลายคน
รวบรวมเงินกันได้หลายพันบาทนะครับตั้งใจว่าจะเอาไปมอบให้กับผู้ที่บาดเจ็บ
ว่าจะเอาตังค์ให้ตานะกำลังเก็บรวมตังค์กันอยู่ว่าอย่างเงี้ย ก็เท่าที่มีเนาะ ใช่แล้วแต่คนมีน้อยก็ให้น้อยไปเงี้ยก็อยากให้มาทำแผนด้วยอยากอยากรู้ว่าเขา เหตุอะไรที่ถึงได้ทำแบบนั้นไงเราก็อยากให้เขามาทำแผนก็เคยคิดนะว่าเขาจะกลับมาเพราะเสื้อผ้าเขาอยู่นี่
ก็คิดว่าน่าจะกลับมาหรือเปล่าอะไรเนี่ย ก็กลัวดีใจมาก
พี่อยากให้จับได้ตั้งนานแล้วแหละ
เพราะว่าเขาทำเกินไปเนอะพี่ก็เลยอยากให้จับได้เร็ว
เผื่อเขาไปทำกับใครอีกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
นี่เห็นไหมน้ำใจของคนนะ
เขาก็ไม่ใช่ว่าจะมีสตางค์ร่ำรวยอะไรกันนะ

ใช่เห็นไหมเขาก็เป็นเพื่อนที่เช่าแฟลตอยู่ด้วยกัน
เข้าห้องในแฟลตอยู่ด้วยกันเนี่ย
ก็เนี่ยพอรู้ข่าวโอ้โห ลำบากลำบลกันอะครอบครัวเนี้ย
เขาก็รวบรวมเงินกันอะนี่เห็นไหมฮะ
ส่วนอาการของคนเจ็บนะครับทีมข่าวของเราตรวจสอบไปแล้ว
ผู้ที่เป็นพี่สาวของคนก่อเหตุนะฮะ

ตอนนี้อาการพ้นขีดอันตรายออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว
แต่ว่าต้องขอปกปิดเอาไว้ว่าไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไง

ใช่ใช่ ซึ่งก็ไม่ใช่ความไม่ปลอดภัยจากใครอะ

นี่ค่ะแล้วก็ดูสภาพบาดแผลนะคะโอ้โห

คือคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าเด็กสองคนที่โดนน้ำกรดสาดแรกเนี่ยนะ
เห็นเลยว่าหนังเนื้อเนี่ยห้อยลงมาปิดตาหมดเลยอะ

เด็กสองคนเนี่ยยังอยู่ที่โรงพยาบาล
ใช่ค่ะแล้วก็ด้วยผิวเด็กอะค่ะ
พอโดนน้ำกรดก็จะเป็นหนักกว่าผู้ใหญ่
คือแบบ น่าสงสารจริง
แล้วสาเหตุเนี่ยนะได้คุยกับแม่ของผู้ก่อเหตุนะคะ
แม่บอกว่าเบื้องต้นคาดว่าเป็นปัญหาที่พี่น้องคู่นี้ทะเลาะกันมาตั้งแต่อายุสิบขวบ

ใช่ทะเลาะกันตั้งแต่อายุสิบขวบ
คือน้องสาวที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยโมโหพี่สาวสมัยก่อนเนี่ยพี่สาวเคยเอาหม้อตีหัว

ใช่คุณแม่บอกว่าคาดว่านี่คือสาเหตุ
แต่แล้วลูกของพี่สาวสองคนเด็กสองคนเขาเกี่ยวอะไรด้วยอะ

คนหนึ่งสิบขวบคนหนึ่งหกขวบเขาโอ้โหบาดเจ็บสาหัสเลยเนี่ยค่ะ
เมื่อเจ็ดมีนาคมค่ะตัวแม่ของผู้ก่อเหตุนะนะแล้วก็เป็นแม่ของคนเจ็บด้วยเนี่ยนะคะ
เขาไปที่มูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีไปร้องทุกข์ต่อคุณปวีนานะคะ
บอกว่าเนี่ยลูกสาวเนี่ยมาก่อเหตุเอาน้ำกรดสาดพี่สาวสาดหลานชายวัยสิบขวบสาดหลานสาววัยหกขวบ
บาดเจ็บกันทั้งสามคนอาการสาหัสเลยแล้วก่อเหตุขณะที่เขาหลับกันอยู่อะค่ะ
แฟลต์ย่านร่มกล้า ก่อเหตุเสร็จอาศัยช่วงจังหวะชุลมุนหลบหนีไป
แม่บอกว่าแม่ย้ายมาอยู่ห้องเช่านี้ได้แค่ไม่กี่สัปดาห์หนึ่งมีนาคม ลูกสาว ก็มาขออยู่ด้วย
ลูกสาวคนโตอะนะคะแล้วก็พาลูกมา สองคน จังหวะนั้นก็ใช้ชีวิตกันตามปกติ
ผ่านไปสองวันสามมีนาคมอ้าว ลูกสาวอีกคนที่เป็นน้องอะมาขออยู่ด้วยบอกขออยู่แค่วันสองวัน
ถ้ามีที่อยู่ใหม่เดี๋ยวจะรีบย้ายออก พอมาอยู่ปุ๊บช่วงสองทุ่ม ตัวน้องสาว ก็ซื้อขนม ซื้อนมเปรี้ยวมานั่งกินคนเดียวในห้องไม่เรียกใคร ครับ
แม่บอกว่าก็รู้สึกผิดสังเกตแล้วล่ะ ผ่านไปสองชั่วโมงสักประมาณสี่ทุ่มได้เตรียมตัวนอนแม่ก็เป็นคนจัดที่นอนนะคะ
แบ่งเป็นสัตว์เป็นส่วนเลยนะห้าคนนอนรวมกันหลานชายวัยสิบขวบนอนริมสุด
ถัดมาก็คือหลานสาววัยหกขวบ แล้วก็ตัวพี่สาวที่เป็นแม่ของเด็กๆอะค่ะก็นอนต่อมา ส่วนตัวน้อง น้องสาวคนก่อที่เป็นคนก่อเหตุอะนะ
นอนอีกฝั่งหนึ่งของห้องเลยนะอืมคือแม่บอกว่าแม่รู้ว่าเขาไม่ถูกกันไม่ลงรอยกันแยกที่นอน ครับ
ตีสามตอนทุกคนกำลังหลับอยู่ จู่ๆหลานชายกับหลานสาวร้องไห้ตะโกนให้ช่วย บอกน้าเอาอะไรก็ไม่รู้มาสาดหนู
ร้อนแสบไปหมดแล้วก็ร้องด้วยความเจ็บปวดนะคะเด็กๆสองคนน่ะ แล้วก็น้ำกรดสาดตัวพี่สาวต่อที่เป็นแม่เด็กอะ
แล้วก็รีบหนีไปนี่ค่ะ แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดในแฟลต
เห็นภาพตัวน้องสาวคนก่อเหตุนะนะ เดินออกจากห้อง นี่ค่ะ
ก็เดินเข้าเดินออกอยู่สามรอบนะคะครับแล้วก็จะมีภาพจังหวะสุดท้ายที่แบบเดินเร็วหน่อย
เหมือนจะวิ่งอะก็คือภาพจังหวะหนี แสดงว่าตอนเดินเข้าเดินออกอาจจะเป็นช่วงตัดสินใจ
ใช่ ก่อนก่อเหตุอะไรอย่างเงี้ย ว่าจะเอายังไง สุดท้ายแล้วเธอก็ตัดสินใจผิดไปในการที่เธอไปทำแบบนี้
โอ้โหแม่บอกช็อกค่ะเปิดไฟเนี่ยนะลูกกับหลานสองคนโดนน้ำกรดสาดเลือดไหล
มีรอยไหม้ทั้งตัวทั้งหน้าเต็มไปหมดเลยนะคะแม่บอกว่าไม่รู้สาเหตุเลยว่าทำไมลูกสาวคนเล็ก
มาทำร้ายลูกสาวคนโตและหลานแบบนี้รู้แค่ว่าไม่ถูกกันมานานแล้ว
แต่ไม่คาดคิดว่าจะมาก่อเหตุแบบโหดเยี่ยมขนาดนี้คือในอดีตตอนทั้งคู่ยังเล็กเล็กอะค่ะ
ตัวพี่สาวก็ดุด่าว่าน้องสาวอยู่บ่อยแต่ก็เป็นเรื่องเด็กอะ
แล้วพี่สาวเคยเผลอเอาหม้อตีหัวน้องสาว น้องสาวก็เลยโกรธ
ไม่คุยกันตั้งแต่อายุสิบขวบแต่ณวันนี้อายุสามสิบกันแล้ว
ไปยี่สิบปีแล้วไม่น่าเชื่อว่ายังฝังใจแล้วก็มาก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมอะค่ะ
ได้ยินเสียงร้องก็เลยก็เลยลุกขึ้นมา
แล้วลูกสาวก็บอกมิ้มมิ้มสาดเอาน้ำกรดสาดหนูแม่แม่ระวัง
แล้วเขาก็วิ่งเขาก็วิ่งเข้าห้องน้ำไปล้างตัว
แล้วยายก็เลยเอาเด็กไปล้างตัวแล้วก็ทางเพื่อนบ้านเขาก็เรียกมูลนิธิมา
แล้วก็ไปโรงพยาบาลนอนหลับค่ะตีสามตีสามกว่าถึงจะลุกได้ยินเสียง ค่ะ
เขาไม่พูดกันตั้งแต่นานแล้วค่ะตั้งแต่ตอนเขาสิบขวบแล้ว
มีปัญหาขัดแย้งอะไรกันนะคะก็แค่พี่สาวเขานี่ทราบภายหลังนะคะ
พี่สาวเขาเอาหม้อโขกหัว แล้วเขาก็เลี่ยงเลี่ยงกันเขาไม่ได้ทะเลาะกันเลย
เห็นลูกสาวคนรองเขาถือเข้ามาก็คิดว่ามันเป็นนมเปรี้ยว
ถือมาวันที่เกิดเหตุค่ะ ตอนสองทุ่มแล้วก็ตีสามก็เริ่ม
นี่ก็เป็นข้อมูลจากแม่แล้วแม่ก็อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
ส่วนพ่อค่ะพ่อก็บอกว่าลูกสาวสองคนนี้ทะเลาะกันตั้งแต่อายุสิบขวบโน้นยี่สิบปีก่อน
ก็เรื่องเอาหม้อตีหัวนี่แหละแต่ยืนยันว่าพ่อแม่เลี้ยงลูกสองคนด้วยความรักเท่ากันนะคะ
ไม่เคยลำเอียงแต่ลูกสาวคนเล็กคนก่อเหตุเนี่ยเป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง
ชอบเก็บตัวเงียบไม่ค่อยพูดค่อยจาเวลาโกรธเครื่องใครก็จะเงียบอะไรแบบนี้ค่ะ
สังเกตว่าระยะหลังตัวลูกสาวคนที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยนะ
ชอบมีอาการหลอนด้วยนะหลอนในลักษณะที่ว่าเห็นผีอะไรอย่างนี้
ก็เลยไม่รู้ว่ามีอาการทางจิตทางประสาทอะไรหรือเปล่า ครับ
เมื่อไปไล่เรียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
มันก็เริ่มจากวันที่หนึ่งมีนาคมนะฮะ ฝ่ายพี่สาวได้มาขออยู่กับแม่ที่แฟลตร่มเกล้านะครับ
อ่าก็พาลูกมาด้วยสองคนนะฮะวันที่สามมีนาคม
น้องสาวก็คือคนก่อเหตุ ก็มาขออยู่กับแม่ที่แฟลตร่มกล้าวเหมือนกันนะ
ทำให้ได้มาอยู่มาเจอกันในช่วงเวลาคืนนั้นนะครับแล้วตอนสองทุ่มคืนนั้น
น้องสาวคนก่อเหตุนะครับก็ไปซื้อขนมมานั่งกินคนเดียวในห้อง
มีขวดนมเปรี้ยวด้วยซึ่งไม่มีใครรู้ว่ามันบรรจุน้ำกรดเอาไว้ อื
นะฮะจากนั้นสี่ทุ่มแม่จัดที่นอนให้นอนกัน
ทุกคนก็เข้านอนนะฮะปิดไฟมืดนอนกันหมดนะครับ
จนตีสามตีสามนี่เข้าสู่วันที่สี่มีนาคมแล้ว
ฝ่ายน้องสาวก็มาจัดการสาดน้ำกรดใส่หลานสาวกับอ่า
หลานชายหลานสาวแล้วก็พี่สาวนะครับ เด็กชายวัยสิบขวบ
เสร็จก็หลบหนีไป จนเมื่อวานนี้หนึ่งทุ่มนะฮะ
ได้ไปเจอว่านางสาวผู้ก่อเหตุคนนี้นะฮะที่เป็นน้องสาวของคนเจ็บเนี่ย
หลบอยู่ที่ห้องพักชั้นสิบสี่ของคอนโดแห่งหนึ่งที่เมืองทองธานีนะครับ
ก็พยายามไปเรียกเพื่อให้ออกมาจากห้องนะฮะ
แต่พอเห็นว่าตำรวจมาก็กระโดดลงมาจากชั้นสิบสี่ของห้องที่พักอาศัยอยู่เลย
ก็มาโดนกันศาสตร์นี่พอดีฮะผ้าใบกันศาสตร์ตรงนี้นะครับ
ถ้าไม่มีผ้าใบกันศาสตร์นี่นะโอ้โห จริงไม่อยากจะนึกเลยอะ
ชั้นนะครับท่านผู้ชมครับค่ะมันก็อดคิดไม่ได้นะว่า
ถ้าเธอยังจำยังแค้นขนาดนี้นะคือปัจจุบันเนี่ยพี่สาวอายุสามสิบสาม
ใช่ค่ะน้องอายุสามสิบ น้องสามสิบเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนสิบขวบ ใช่
หรือเธอจะรู้ได้ข่าวว่าพี่เนี่ยกลับมาอยู่กับแม่
เพราะพี่มาวันที่หนึ่งค่ะใช่ไหมเธอมาวันที่สาม ใช่แล้วก็ก่อเหตุเลย
แล้วก่อเหตุคืนนั้นเลย ใช่ไหม หรือไม่ก็ ถูกต้อง อืม
โอ้โหอารมณ์ชั่ววูบอะมาถึงอ้าวพี่เจอพอดี ก็เนี่ยไปตะเตรียมอะไร
แต่มันก็ต้องไปซื้อน้ำกรดไง ถูกต้องค่ะคือเราก็พยายามจะไปไล่หา
ไงว่าไปซื้อน้ำกรดที่ไหน คืออยากจะรู้ว่าเป็นการเตรียมการ ครับ
เอาไว้ล่วงหน้าขนาดไหนแล้วที่จะมาก่อเหตุแต่แถวแถวบ้าน
แถวห้องเช่าที่เกิดเหตุไม่มีร้านไหนที่เขาบอกว่าเขาขายน้ำกรด
ไม่มีร้านไหนที่บอกว่าคนก่อเหตุเคยไปซื้อน้ำกรดอะไรแบบนี้
ว่าเป็นความแค้นฝังใจยี่สิบปีอะยังแบบ ยังฝังใจขนาดนั้นอะ
เหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่ว่า
เธอคิดผิดแล้วที่ทำแบบนี้นะครับเพราะว่า
พี่สาวของตัวเองกับหลานเล็กอีกสองคนที่โอ้โหยัง
มีอนาคตต้องเติบโตมาอีกยาวไกลเนี่ยต้องกลายมาว่า
มาเป็นเด็กที่แบบตอนนี้ ร่างกายก็ต้องเต็มไปด้วยบาดแผลทั้งหมดเลยอะ สงสารมาก ค่ะ